มาต่อที่เรื่องของคุณตูน
เข้าสู่วันที่ สามสิบเอ็ด ของโครงการ เก้า คนละ เก้า คุณผู้ชม
เหมือนเดิมทุกวันครับคุณตูนพร้อมคณะยังคงวิ่งอย่างตั้งใจต่อไป
ตอนนี้ก็เข้าสู่ที่ราชบุรี

คือคุณตูเริ่มวิ่งตั้งแต่ช่วงประมาณตีสามกว่า

ประมาณสักตีสามตีสี่อันนี้มันหกโมงกว่าแล้วนะฮะ

เมื่อเช้านี้ออกวิ่งสตาร์ทนะคะบริเวณปั๊มปตทลุงเท่งในอำเภอชะอำ
ตอนนี้จบเซตแรกไปเรียบร้อยแล้ว
จบเซตแรกไปที่แม่ระเมียดที่อำเภอท่ายาง
ระยะทางก็ สิบสามจุดสอง กิโลเมตร
วันนี้คุณตูนก็จะวิ่งไปจบเซตสุดท้ายที่
โรงศรีทิติพรธัญญาครับที่จังหวัดราชบุรี
ระยะทางรวมทั้งหมดเกือบเจ็ดสิบกิโล
บรรยากาศเมื่อวานย้อนกลับไปดูกันหน่อย

เมื่อวิ่งถึงโรงเรียนวังไกลกังวลที่อำเภอหัวหิน
ก็เหมือนเดิมฮะขึ้นเวทีไปร่วมร้องเพลงแสงสุดท้าย

เป็นเพลงที่หลายโรงเรียนหรือว่าหลายจุดในตลอดการวิ่งของคุณตูน

แล้วก็คนที่มารอรับนี่ก็จะช่วยกันร้อง
วันนี้คุณตูนไปร้องกับวงดนตรีนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล

พร้อมประกาศขอบคุณชาวหัวหินที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
และขอบคุณที่ร่วมบริจาคเงินเพื่อนำไปสร้างโรงพยาบาล
ขณะที่ประชาชนต่างตะโกนเสียงเชียร์พี่ตูนสู้
คุณหมอสู้พยาบาลสู้กึกกล้องทีเดียว
เนี่ย เห็นไหมได้ยินไหมคุณหมอสู้สู้พยาบาลสู้สู้

แม่พร้อมเพียงจริงตามจังหวะกอง
จากนั้นคุณตูนพร้อมคณะได้วิ่งเข้าไปสู่ตัวเมืองที่จังหวัดเพชรชบุรีครับ
โดยมีประชาชนชาวเพชรรอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะฮะ
โดยมีทั้งหน่วยทหารของค่ายพระรามหกจัดชุดพลร่ม

อันนี้กระโดดร่มมอบเงินบริจาคให้
ก็เป็นการสร้างความประทับใจที่มันเกิดขึ้นให้กับคุณตูนบอดี้แลมนะฮะ
มีพลังกายพลังใจในการวิ่งสู่จุดหมายปลายทางต่อไป
ส่วนบรรยากาศสองข้างทางที่คณะของคุณตูนวิ่งผ่านไป
ก็มีทั้งประชาชนเดินทางมาให้กำลังใจพร้อมไปร่วมขอถ่ายภาพนะฮะ
ก็คนเยอะทีเดียวเมื่อวานส่วนใหญ่ก็ไปรอต่อแถวตั้งแต่เช้าตรู่เลย
เพื่อรอให้คณะของคุณตูนนั้นผ่านไป

เอาเงินมาจากฟ้าเลยนะเป็นเงินจากฟ้า
คอร์สคล้ายแบบนั้นแต่ว่ามาจากฟ้าไม่ได้มาจากกวางเรนเดียนะ

เมื่อวานนี้ก็มีการรักษาความปลอดภัยกันอย่างดีครับ
ตำรวจทหารฝ่ายปกครองตลอดเส้นทางเนี่ย

ซึ่งเส้นทางวิ่งเข้าสู่เส้นทางพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีก็มีดารานักแสดงเนี่ย

ลีนะฮะหญิงลีศรีจุมพล

มีคุณโตโนภาคินแหม่มสุริวิพาคุณหญิงรัฐา
ตลอดทางวิ่งอากาศเมื่อวานนี้เป็นใจนะครับอากาศไม่ร้อนเลย
แล้วก็มีการถ่ายภาพของชาวเพชรชบุรีก็ไม่ได้สร้างปัญหาอุปสรรคให้คุณตูนต้องบาดเจ็บอะไร
ก็สบายนี่มีกีต้าเงินมาให้เล่นด้วยดูสิฮะ
พี่ตูนจะได้กีต้าเงินบ่อยแล้วก็จะจริงจังด้วยนะกับการเล่นกีต้าเงิน
อันนี้คุณโตโน่ก็ร่วมวิ่งด้วยนะครับ
ส่วนการเตรียมความพร้อมรับขบวนวิ่งของโครงการเก้าคนละเก้าที่จะวิ่งเข้ากรุงเทพ
อย่างที่พาดหัวข่าวไปนะฮะสามธันวาคม
นายแพทย์พิชยานาควัชระรองประหลัดกรุงเทพมหานครบอกว่า
ในช่วงเช้าของวันที่ สาม ตุลาคม คุณตูนจะวิ่งจากนครปฐมเข้าสู่เขตทวีวัฒนา
และหยุดพักที่ปั๊มปรทเพชรทวีโชคเพื่อทำกิจกรรมแล้วก็ออกวิ่งอีกครั้งในช่วงบ่ายไปยังสำนักบำรุงทางธนบุรี
ส่วนช่วงเย็นจะออกวิ่งในเส้นทางถนนสิมรินทรถนนราชวิถีแวะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
บุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะครับคุณหมอคุณพยาบาล จากนั้นก็จะวิ่งผ่านอนุ
สาวรีชัยสมรภูมิผมว่าจุดนี้คนโอ้โห คับข้างแน่นอน แต่พี่ตูนเขาเป็นห่วงเรื่องของรถติดมาก
อันนี้กำลังจะพูดถึงเหมือนกันวันที่สามระวังรถติดนะ

วันอาทิตย์นี้นะครับ

แล้วกลับมาวิ่งใหม่อีกครั้งห้าธันวาคมวันดีด้วย
จากกรุงเทพก็จะวิ่งไปยังบ้านเกิดที่สุพรรณ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของคนที่ใครเห็นภาพพี่ตูนก็จะต้องเห็นภาพคนนี้ด้วย

วิ่งตลอดเวลาแต่หน้าขาวผ่องตลอดเวลาสวยตลอดเลย
ก็คือมีโอกาสก็ไปวิ่ง

แต่ส่วนใหญ่จะวิ่งกับพี่ตูนตลอด

ทาง ก็เป็นได้ใช่ วันนี้ วันนี้ลุ้นกันเลยบ่ายบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวรู้ว่าไอ้ที่ได้ไปห้าคู่เนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็มีความเคลื่อนไหวของคุณก้อยล่าสุดด้วย
คุณก้อยบอกว่าอาจจะต้องหยุดวิ่งหน่อย

ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าบอกว่า
จะต้องประถมพยาบาลเพื่อให้ดีขึ้นก่อน
และจะกลับมาถือถุงบริจาคเคียงคู่พี่ตูนอีกครั้ง

ล่าสุดพุ่งไปแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ

วิ่งไปตามการวิ่งของพี่ตูน

ตั้งเป้าไว้ เจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ
อยากจะให้ถึงตอนนี้ระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร
วิ่งมาแล้ว ยี่สิบห้า วันค่ะ

เตรียมพร้อมรับคุณตูนแต่ย้ำนะครับว่า

เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยแล้วก็
เข้าอนุสวรีระวังเรื่องของรถติดด้วยนะครับ ใช่ค่ะ